จะนำไปถึงกรณีที่อยู่ใน
ที่จะโยนก้อนหินถามทางเนี่ยใจต้องถึงนะ
เพราะว่าต้องรับให้ได้นะว่าสิ่งที่มันจะกลับมาเนี่ย
มันจะเป็นดอกไม้หรือจะเป็นก้อนหินเหมือนที่โยนถามไป
ทันทีที่มีข่าวว่าจะล็อกไม่ล็อกจะล็อกไม่ล็อก
นายกประชุมกรมอนามัยโพสต์แบบนี้
พร้อมไหมใช้ชีวิตแบบล็อกดาวน์อีกครั้ง

ขยี้ตาสามสี่รอบ ครับ

โพสต์สั้นแต่เขาบอกว่ามันบาดลึกถึงหัวใจ
ทำให้สั่นสะเทือนทั้งโซเชียลก็ว่าได้

พร้อมไหมใช้ชีวิตแบบล็อกดาวน์อีกครั้ง

เพราะคงไม่มีใครพร้อมเพราะจะเดือดร้อน
แต่หากจำเป็นเพื่อจะควบคุมการระบาด
ประชาชนก็ยอมปฏิบัติตาม
เพียงแต่รัฐต้องมีมาตรการรองรับที่ดีด้วย

ไม่ควรตั้งคำถามแบบโยนหินถามทาง
เพราะเป็นปัญหาระดับประเทศที่ควรจริงจัง
เหล่าคนดังที่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะออกมา

อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์

เออคราวนี้อาจารย์ไม่ได้มามาวิเคราะห์พิสูจน์อะไรทางวิทยาศาสตร์
เพราะว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์

แต่ท่านมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของกรมอนามัยว่า

เท่าที่เคยเห็นมาจากหน่วยงานของรัฐ
คุณผู้ชมเห็นว่ายังไงกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์

คนเป็นหมออย่างคุณหมอธีระวรธนารัฐคณะแพทยศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เข้าไปแสดงความเห็นใต้โพสต์ไว้ว่า
โอ้โหเจ็บ เจ็บ
พร้อมไหมที่ทีมบริหารจะลาจะยกทีมลาออก ย้อนย้อนเข้าไป อืม
กับคำถามเดียวกันพร้อมไหมจะล็อกดาวน์หมอถามพร้อมไหมที่ทีม
ของจริงจ้าไร้วุฒิภาวะเกินไปหรือเปล่า
หลังจากเจอทัวร์ลงอย่างหนักเพจกรมอนามัย
ก็แน่นอนครับจะเอาไว้ทำไมล่ะ
แล้วก็ลบโพสต์นี้ไปในเวลาอันรวดเร็ว

นะฮะหัวเราะ พี่อ่าน ข่าวใช่ไหม ตลก ดี เออ
พี่เบิร์ตคือคำถามเหมือนคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะ

ใช้โซเชียลมีเดียใช้ให้เป็นนะ
ยิ่งท่านเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ย ใช่ค่ะ นะ
ต้องปฐมพยาบาลด่วนนะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะฮะครับ